คุณผู้ชมมาดูเรื่องราวต่อไปนี้เป็นเรื่องน่ายินดี
แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าถ้าคนเราถูกสบประมาท
ถูกดูถูกถูกเหยียดหยามว่าเฮ้ยไม่เหมาะสมทำไม่ได้

แต่ถ้าเกิดเราถูกสบประมาทแล้วเราพยายามแก้ไขตัวเอง

นาตัวเองให้ไปสู่อีกจุดที่เราสามารถที่จะลบคำสมประมาทคนได้

ต้องมันก็จะเหมือนข่าวที่คุณผู้ชมเห็นพาดหัว

ผู้หญิงคนนี้เป็นนางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อย
เป็นนางสาวไทยคนที่ห้าสิบเอ็ดของเมืองไทย

แต่ตอนที่ได้นั้นถูกสบประมาทว่าไม่สวย

รองเขาต้องสละตำแหน่งไป

ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นี้ก่อน

ขอบคุณครับมิสไทยแลนด์

เป็นนาทีที่พิธีกรประกาศว่า
มิสอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันสิบเก้า คือ

ดีด้วยน้องบิ้นสิมรีธร

คนที่ห้าสิบเอ็ดของของเมืองไทย

แล้วก็เป็นตัวแทนไปประกวดมิสอินเตอร์เนชแนลสองพันสิบเก้าที่ญี่ปุ่น

เป็นผู้หญิงไทยสาวงามไทยคนแรก
ที่ได้ตำแหน่งได้มงกุฎของเวทีนี้
หลังจากที่เขาประกวดแล้วก็รอคอยกันมานานถึงห้าสิบเก้าปี
เวทีนี้เนี่ยเป็นเวทีสำคัญระดับโลกนะคะ

แต่ว่าสิ่งที่มันมัดใจกรรมการมัดใจเพื่อนแล้วก็กองเชียร์รวมทั้งชาวโลก
คือการตอบคำถามในรอบแปดคนสุดท้าย
เธอพูดว่าคุณเชื่อไหม
ว่าตอนแรกฉันโดนวิจารณ์อย่างหนัก
ตอนที่ฉันได้ตำแหน่งเป็นนางสาวไทยนะฮะ

แล้วกล้าที่จะฝันในการเป็นนางงาม
แม้จะไม่มี อะไรเกี่ยวข้องเชื่อม โยงกับ อา ชีพที่เธอ เป็น เภสัชกร เลย Even there's nothing related to my career.
แต่เธอได้เอา คำวิจารณ์เหล่านั้นเนี่ย The definition
มาเป็นพลังในการพัฒนาปรับปรุงตัวเอง
เพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นประเทศที่ดีที่สุด

ตอนอยู่บนเวทีร้องไห้หลังมากเหมือนเด็กเลยอ่ะ
Miss International twenty nineteen. ตอนอยู่บนเวทีร้องไห้หนักมาก
เหมือนเด็กเลยอะแบบเหมือน คือดีใจตรงที่ เพื่อนรักมินรู้สึกว่าเพื่อนน่ารักมากเลยเพื่อน

มินรู้ว่าแบบเพื่อนเพื่อนในกองรักมิน
เพราะว่า chaperone บอกวินว่า
ตอนที่ประกาศ แปดคนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนก็ลุ้นแบบขอให้เป็นไทยแลนด์
ทำให้คนไทยได้แล้วนะคะ

ไม่เคยไม่เคยมี
ประเทศไทยได้ได้มงกุฎก็ทำให้ได้แล้ว

ในการประกวดเวทีนางงามทุกเวทีของประเทศไทยเหมือนกัน
ไม่อยากให้มันเกิดเป็นความขัดแย้ง

ชื่นชมว่าขอโทษที่เคยบอกว่าไม่สวย

ฉันมีตำแหน่งการันตีเหมือนกัน ธิดาแรงงาน อะไรคะ เขาก็สวยของเขาอะ